มาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
วิวาทะและการชกต่อยระหว่างคนขับรถแท็กซี่
และเป็นเนืองนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พัทยาค่ะ
เขามีการแชร์คลิปทั้งหมดสองคลิปด้วยกัน
คุณผู้ชมไปดูสองคลิปแรกกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปที่เกิดขึ้นนะคะ
คลิปแรกนี่คลิปด้านบนเลยนะคะ

แล้วก็เอามาโพสต์ฟ้องกับสังคมแบบนี้ว่า
จริงแล้วไม่ควรที่จะใช้สารเตี้ยในการตัดสิน
ซึ่งเป็นการขับรถสาธารณะที่ผิดกฎหมาย
ยังผิดกฎหมายอยู่ตอนนี้ ถูกไหมคะส่วนคุณเองเนี่ย
คือปล่อยสารพัดสัตว์ออกมาเต็มถนนเลย

ฝั่งคนขับรถแท็กซี่นี่เป็นช่วงที่มีการด่าทอกันนะคะ
ไม่ได้ด่าทอเรื่องของการแย่งลูกค้าอย่างเดียว
เขาลามปามไปถึงเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าแตะ

ถ้าคุณจะเป็นคนขับรถรับจ้างสาธารณะจริง
คุณต้องแต่งแบบพวกผมเนี่ยมาครบ มาครบมาเต็มแบบนี้นะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยชาวเน็ตหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป

ทีนี้เขาก็ทำภาพนิ่งออกมานะคะ

เสื้อดำเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวด่า
ส่วนคนที่ใส่หมวกเสื้อขาวเกงขายาวเนี่ย
นะคะสักครู่คุณผู้ชมได้เห็นรอยถีบซึ่งบุบไปเลยนะ
รถคันนี้รถคันสีส้มคันนี้นะคะ
เหมือนกับว่าทำท่าจะห้ามแต่ไม่ใช่ค่ะ

เพราะว่าสุดท้ายแล้วมีการทะเลาะวิวาสมีการชกต่อยกันด้วย
นิสสันคันสีเหลืองคันนี้เนี่ยนะคะ
สวมวิญญาณนายขนมต้มค่ะกระโดดถีบ
คนขับรถแท็กซี่ไปหนึ่งครั้งด้วยเนี่ยนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบถามว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณบ่ายสองของเมื่อวานนี้
บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อสาขาพัทยาใต้จังหวัดชนบุรี
นักข่าวของเราไปสอบถามพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ซึ่งก็อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ
พี่วินเล่าให้เราฟังแบบนี้นะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นมาจอดบริเวณจุดเกิดเหตุ
จากนั้นก็มีกลุ่มคนขับรถแท็กซี่สักประมาณสามคน
ก่อนที่คนขับจะลงมาแล้วก็มีปากเสียงกัน
พี่คนที่ใส่หมวกแล้วก็ใส่กางเกงสีขาวขายาวเนี่ยนะคะ
อันนี้พี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเล่าให้ฟังนะคะ
ซึ่งต่อมาตำรวจได้เข้าควบคุมสถานการณ์
แล้วก็เชิญตัวทั้งคู่มาสอบสวนต่อที่สพเมืองพัทยาค่ะ
ทีนี้นะคะนอกจากจะถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็คือพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อยู่ในจุดเกิดเหตุแล้วนักข่าวของเราค่ะ
ไปพูดคุยกับผู้กำกับสพเมืองพัทยาก็คือพันธ์ตำรวจเอก
พิชัยกรอบเพชรนะคะภูมิกับบอกแบบนี้นะคะ
ว่ากรณีนี้เป็นการทะเลาะวิวาสมีการมีปากเสียงกันระหว่างบุคคล
ซึ่งคนขับรถแท็กซี่เนี่ยเขาอ้างบอกว่าพบชายคนดังกล่าวก็คือคนขับกราฟคาร์เนี่ยนะคะ
ขับรถต้องสงสัยมารับผู้โดยสารหลายต่อหลายครั้งแล้ว
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะจึงขับรถติดตามมาตรวจสอบ
ด้วยความโมโหจึงบันดาลโทษะด่าทอแล้วก็ชกต่อยกัน
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนกรณีการใช้รถผิดประเภทไม่ตรงตามที่จดทะเบียนไว้นั้น
ยังไม่สามารถเอาผิดได้ถามว่าเพราะอะไร
จึงไม่พบความผิดที่ปรากฏอย่างชัดเจน
อย่างไรก็ตามนะคะภูมิกับสพเมืองพัทยาบอกว่า
ก็จะเรียกตัวทั้งคู่นี่แหละค่ะมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
หากพบว่ามีความผิดทั้งการประพฤติตัวที่ไม่เหมาะสม
ของคนขับรถแท็กซี่ซึ่งก็ปรากฏเป็นคลิปออกมานะคะ
โดยงานหลักก็คือกรมการขนส่งทางบกให้เอาผิดทั้งคู่นะคะ
คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าเราเห็นกันบ่อยนะฮะ
เอาล่ะดิฉันว่าอันนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าจะดีนะครับ
สำหรับพักการเมืองที่น่าจะหยิบยกเอาประเด็นปัญหาเหล่านี้เนี่ย
ไปจัดทำเป็นนโยบายของพักซึ่งจะสามารถแก้ปัญหา
จะแก้ปัญหาเรื่องของการทะเลาะวิวาสได้แล้วเนี่ย
แก้ปัญหาเรื่องของความขัดแย้งในสังคมได้ด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าพักไหนมองเห็นว่าปัญหานี้เป็นปัญหาสำคัญ
น่าจะเอาพี่แท็กซี่มาเป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอของพักด้วยนะ
สะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นไปเลยจากล่างสู่บนแล้วก็กลายเป็นนโยบายของพัก
และคนที่เขาอยากจะมีรายได้เสริมเขาก็อาจจะมองเห็นตรงนี้และอาจจะเลือกคุณก็ได้
บางคนเขาว่างเขาก็อยากขับรถมีรายได้เสริมเลยนะอ๋ออันนี้ดี ใช่ค่ะ
มีแต่ดีกับดีนะขอบคุณค่ะขอบคุณ